เอาละครับเรื่องของการซื้อของออนไลน์นะครับ

ถ้าบ้านท่านมีคุณพ่อคุณแม่นะครับ

แล้วก็มีการสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ
หรือว่าท่านรอรับของให้ท่านเนี่ยนะครับ

ผมเห็นใจทั้งคู่ทั้งคนส่งทั้งคนรับครับ

ค่ะ
ไม่ใช่ป้าไม่เอาป้าก็ยกเลิกครับ ผมไม่รู้ครับป้า
เป็นพนักงานส่งป้าไม่มั่นใจสินค้าป้าก็ยกเลิกครับ
ผมไม่รู้ครับผมเป็นพนักงานส่ง
ผมมามาส่งตามบ้านเลขที่เฉย เอาต่อยผมเรื่องอะไรอะป้า ต่อยให้เลย ก็สินค้าของป้าป้ามีสิทธิ์แกะดู ถ้าไม่ใช่ป้าสั่งป้าจะคืนไป อะ ไม่ใช่ อ้าว แล้ว
อย่างนี้ผมต้องมารับผิดชอบอะครับ ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ที่บอกว่าปากกาเขียนไอแพดป้าป้าไม่ได้สั่ง ผมก็
ผมไม่รู้ ผมเป็นพนักงานส่ง
ผมส่งตามบ้านเลขที่ผมไม่ผมเอง

คือพนักงานส่งของก็อธิบายแบบการส่งของยุคใหม่

คนรับก็รับแบบความเข้าใจการรับของแบบยุคเก่า นะฮะ อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะต้องแล้วหลายบ้านผมเชื่อเหลือเกินว่า
สั่งของไปส่งที่บ้านให้พ่อให้แม่
ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายเนี่ยรับของ
แล้วบางทีก็บอกว่านี่นี่ดูข่าวนะดูข่าวนะนี่
เปิดมาไม่ใช่ไม่ใช่ของที่ซื้อนะท่านก็เลยเข้าใจแบบนั้นไว้
แต่ก็เรื่องการจ่ายเงินท่านก็ไม่เข้าใจว่า

บางคนมีประสบการณ์ตรงที่อาจจะไม่ดี
หรือว่าประสบการณ์จากข่าวที่ฟังมา
นะคะก็เลยรู้สึกว่าจะต้องมีการแกะก่อนก่อนที่จะเซ็นรับหรือเปล่า
เขาโพสต์มาไว้นะฮะเรื่องราวก็คุณผู้ชมฟังไปแล้วล่ะ

คือท่านก็จำไม่ได้หรอกว่าท่านสั่งอะไรไป
ก็อยากจะแกะดูฉันก็เข้าใจฉันฉันเสียตังค์อะ
นี่คือความเข้าใจการส่งของในรูปแบบเดิม
แต่พนักงานบอกเอาถ้าแกะแล้วไม่เอาไม่จ่าย

เงินไปทางใช่ถูกต้องเป็นการเก็บเงินปลายทาง

มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นเยอะแยะทีเดียว
ส่วนใหญ่ก็เห็นใจพนักงานส่งของ
แล้วก็ฝากบอกลูกหลานนะครับแนะนำคุณป้านา
ให้เข้าใจถึงกฎกติกาการสั่งซื้อของออนไลน์ในปัจจุบันนี้ ค่ะ
ต่อมาพนักงานส่งของคนนี้เขาไปอัดคลิป

หลังจากปะทะคารมกันแล้วนะคุณป้าก็เอากล่องพัสดุ
หายเข้าไปในบ้านคือถ้าไปแกะดูแหละ
ไม่นานเนี่ยนะฮะท่านก็เดินมานะครับแล้วก็มาจ่ายเงิน
แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไปเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น
ก็คือท่านคงเช็คแล้วล่ะว่าของในกล่องอะใช่ใช่
ที่ลูกท่านสั่งที่ตัวท่านสั่ง
บางทีสั่งเยอะจำไม่ได้เหมือนกัน
ผมก็เป็นผมก็สั่งของออนไลน์เยอะ
มาถึงส่งเฮ้ยช่วงนี้สั่งอะไรไปว่ะ
อะไรมาส่งว่าบางทีก็ลืมเหมือนกัน

มาแต่ละทีใช้คำว่ากูเลย

แต่ว่าถ้าที่บ้านคุณสุประโชค

ส่งมาบ้านผมก็ได้เดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ที่